พาไปดูอีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์
ถ้าจำกันได้นะคะนำเสนอไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ส้มตำปูเป็นเหรอคะ ถูกส้มตำปูเป็น
รอดมาได้ยังไงจากทั้งสากนะคะของแม่ค้า
แล้วก็พริกขนาดนั้นเลื้อยออกมาจากตำแตงนะคะ
เราไปสัมภาษณ์กับเจ้าของที่ถ่ายคลิปนี้
จากกรณีวันพุธที่ผ่านมาชายหนุ่มรายหนึ่งนะคะ
อัพโหลดคลิปวิดีโอวินาทีช่วยชีวิตปูนาออกมาจากตำแตง
โดยเจ้าของเฟซบุ๊คเล่าว่าตอนแรกเนี่ยเห็นตำแตงกระพือทั้งจาน

ก่อนที่จะถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากในโลกโซเชียล
เรานำมาเสนอเป็นข่าวเช้าแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดเจ้าของคลิปวิดีโอนายอนุรุตศรีทาโสหรือนักร้องหนุ่ม
ซึ่งมีชื่อในวงการว่าบิ๊กไบท์สายลำ
ก็เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีที่แรกนะคะ
ยืนยันว่าคลิปตำแตงปูสดที่ถ่ายลงโลกออนไลน์
ตัวเองเป็นคนถ่ายเองแล้วก็เป็นเรื่องจริงค่ะ
ขณะที่ไปรับประทานอาหารที่ร้านส้มตำย่านแหลมชะบังจังหวัดชนบุรี
แต่ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยก็ไม่ได้ไปสอบถามกับแม่ค้านะคะ
ว่าเอ๊ะปูรอดมาได้ยังไงทำไมปูยังไม่ตาย
คือจริงๆก็คิดเหมือนกันนะ จริงๆปูมันต้องไปดองก่อน

ผ่านการดอง ผ่านสาก ผ่านความเผ็ดของพริก นั่นน่ะสิ ค่ะ
ต้องอยู่ในแบบว่ากล่องดองในโหลดอง
ใช่ แต่ผ่านสายเนี่ยดิฉันงงที่สุดแล้วด่านสุดท้ายมัน แต่นี่เป็น
ตำแตงใช่ไหมเขาอาจจะไม่ได้ตำแบบจนแหลกนึกออกไหมคุณ
ส่วนใหญ่เวลาเท่าที่เห็นเวลาเขาตักปูโยนลงไป

เขาจะแกะปูด้วยเขาจะต้องแกะตัวปูด้วย
ใช่ แต่เนี่ยไม่โดนแกะด้วย รอดมา โยนลงไป ใช่

ใช่นะคะ แล้วก็สอบถามไปเพิ่มเติม
คุณอนุรุธเนี่ยก็ทำตามเหมือนที่บอกไว้ในคลิปด้วย
ว่าสุดท้ายเนี่ยก็นำปูตัวนี้ไปปล่อยสู่ธรรมชาติ

เรามีเสียงของคุณอนุรุธมาเปิดใจถึงเหตุการณ์นี้
มาฝากกันด้วยไปฟังกันเลยค่ะ

ผมว่าทำไมตำแตงมันมันสั่น
ผมก็มาคิดมันก็ไม่ได้สั่น

เราก็คิดว่ามันน่าจะ มีอะไรแบบเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน

ทีนี้ผมเห็นแต่ไอ้ผมเห็นปูอะ
มันเดินออกมานะครับ

ผมก็คิดว่าเฮ้ย มันใช่หรือใช่หรือเปล่า
ที่มันแบบมันยังไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผมก็เลยจับ ผมก็เลยเคลียร์เคลียร์ดู

ผมนึกว่าเขาเขาฉีกกระดองมันออกแล้วนะครับ
เป็นสองส่วนแล้วแต่มันยังไม่ตายมันยังติดติดกัน

อะไรมันก็ไม่มีขาก็ไม่หัก

เพราะผมก็ผมเกิดมายี่สิบกว่าปีนะนะ
ผมกินปูดองมาตายทุกตัวนะครับ
นะครับแถวๆโซนแหลมฉบังชลบุรีนี่แหละนะครับ ก็ประเด็นมันก็เกิดขึ้นมาอย่างนี้ผมก็เลยไปปล่อยที่คลองนะครับคลองตัว
จะติดกับแม่น้ำอ่าติดกับน้ำทะเลนะครับ เพราะว่าแถวๆนั้นจะเป็นอ่าถ้าหลุดจากแหลมฉบังก็จะเป็นเป็นเป็นทะเลไปแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปูอะไรเนาะนะครับ
ในความรู้สึกแรกเฮ้ยมันมันรอดตายมาได้ขนาดนี้ ถ้าเราไปกินมันต่อเนี่ยคือมัน มันเหมือนมันติดที่เราอะนะ
อีกด่านหนึ่งก็คือถ้ามันจะรอดมันก็รอดที่เรานี่แหละนะฮะ
ก็นะฮะคลิปนี้ก็ไม่ได้มีการสร้างภาพเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่า ผมไม่ได้ผมไม่ได้ต้องการจะอะไรอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าผมเป็นศิลปินผมก็หิวข้าว
ผมก็ผ่านผ่านผ่านทางผมก็แวะกินข้าว
แล้วผมก็เดินทางต่อแค่นั้นแหละครับ
ค่ะ คนก็เหมือนกับวิจารณ์ว่าเอ๊ะสร้างภาพหรือเปล่าน่ารัก
เอาปูเป็นมาใส่ไว้ในจานหรือเปล่า
แต่เขาบอกไม่ได้สร้างภาพอะไรมันมาจริง
ชอบที่บอกเช็คขาเช็คอะไรก็มีครบหมด
อะ ชอบที่บอกว่า ผมก็กินปูปูดองมา ยี่สิบ ปีนี่ ค่ะ

ใช่อุตส่าห์รอดมาหลายสเต็ปจะมาตายที่ผมนี่มันไม่ใช่แล้ว
ผมไม่กล้ากินเลยรู้สึกผิดทันที ใช่นะคะ แล้วก็น่ารักด้วยนะ มีกีตาร์คิตตี้อยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะ
เปิดใจสรุปไม่ได้จัดฉากนะ คะ เป็นเหตุการณ์ที่เออแปลกแต่จริงนะคะ สำหรับเรื่องนี้ ค่ะ อืม